ถ้าเกิดว่าแม่พูดชื่อใครไป อืม
คนคนนั้นอาจจะต้องเดือดร้อนเพราะแม่หรือว่าไม่งั้นแม่ก็เดือดร้อน

มีเรื่อง อ่า เมื่อวานนี้เหมือนกันครับ

เรื่องคำพูดของแม่เมื่อวานว่า

หากตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้

มันเป็นการเข้าใจผิดหรือว่ามันเป็นยังไงครับ
ถ้าเกิดว่าแม่พูดชื่อใครไป

พูดเปรียบเทียบเฉย ค่ะ อย่างถ้าเกิดว่า
แม่อยากจะแม่พูดออกไปว่า ต่อให้นาริสน่ะไป

จับนาริสได้ไหมนาริสจะโกรธแม่ไหมล่ะ อืมครับ ก็เลยพูดเออแม่ก็เลยเอา
ตัวเองตัวแทน คือไม่ได้ คิดว่าพูดผิดใช่ไหมครับแต่มันเป็นการที่เปรียบเทียบ

อืมครับครับ

ครับ เอ่อ

Popular มากเลย แล้วก็มีแฟนคลับ

มีทั้งคนช่วยเหลือเงิน

ถามตรงๆครับอิจฉาลุงพลไหมครับ

ตอนที่ช่วงแรกที่น้องชมพู่เสียชีวิต
คนเขารู้ข่าวเขาก็ขอเลขบัญชีแม่

ตอนที่ลูกแม่เสียนะ
แม่คิดว่ามันขึ้นอยู่กับคนให้มากกว่า

มีคนบริจาคเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ย
แม่คิดเห็นยังไงฮะดีไหมฮะดีไหม

คือทุกคนก็มีบ้านอยู่กันแล้ว

อย่างน้อยก็ทำให้หลานแม่น่ะมีที่อยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
แล้วทำไมแม่ต้องไปโน่นไปนี่นี่ลูกแม่เสียนะ

ตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ